แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งครับอันนี้ที่บุรีรำ
เป็นนุ่มคนหนึ่งอายุสี่สิบปีก็จะบุกไปง้อเมียเก่า
อยากได้อยากคืนดีเหลือเกินนะ
แต่แม่ยายมาเห็นเห็นท่าไม่ดีแล้วดูท่าจะทะเลาะกัน
อย่านะใจเย็นอย่าทำอะไรกัน
โอ้โห อดีตแม่ยายเนี่ยโดนมีดแทงเข้าไปฮะ
แล้วคนก่อเหตุจะหนีหนีไม่ทัน
ตำรวจรวบไปได้ครับตำรวจภูทรนางรอง
ไปตรวจสอบเหตุคนแทงกันบาดเจ็บครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนนางรองจังหวัดบุรีรำ
ที่เกิดเหตุอยู่ในบ้านตรงชั้นล่างนี่เลย
นี่ชั้นล่างตรงนี้เลยโอ้โหคุณผู้ชมยังเห็นคราบเลือดอยู่นิดหน่อยนะ
อยู่ตรงพื้นเนี่ยแล้วข้าวของก็กระจัดกระจายเกลื่อนเต็มบ้าน
คนโดนแทงชื่อนางสมหมายอุราครับ
อายุหกสิบปีก็โดนมีดแทงเข้าชายโครงด้านขวา

ทีนี้ต้องไปถามลูกสาวคนเจ็บแล้วก็เป็นเมียเก่าคนก่อเหตุด้วย
ชื่อคุณสุธานีอายุสามสิบหกปีเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
คนก่อเหตุก็ชื่อเอหรือว่าชุติพันธ์นี่แหละอายุสี่สิบปีผัวเก่าเธอเอง
จริงเลิกกันไปแล้วนะเลิกกันไปได้สี่เดือนแล้ว
แล้วคบกันมายาวนานคบกันมายี่สิบเอ็ดปี แต่ห้าปีหลัง โอ้โฮ
พฤติกรรมผัวเก่าเธอไม่ค่อยดีพี่น้ำแข็ง

ผัวเก่าเธอดื่มสุราเมาปุ๊บหาเรื่องคนในบ้าน
ทนไม่ไหวอะสิสุดท้ายตัดสินใจบอกเลิกไปเลย
แล้วผัวเก่าเธอพยายามจะมาของ้อคืนดีหลายครั้งแล้วนะ
แต่จะมาง้อยังไงก็เล่นไม่ปรับปรุงตัวเลยอะ
คือทางฝ่ายหญิงบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอปรับปรุงตัว
ทำตัวดีขึ้นไม่เมาแล้วหาเรื่องคนอื่นไม่ดื่มเหล้า

อาจจะมีโอกาสกลับไปคืนดี แต่นี่ไม่ใช่ นี่ เออ ค่ะ
คุณยังเมาอยู่เลยยังทำร้ายร่างกายคนอื่นอยู่เลย
เธอก็ไม่เอาดีกว่าไม่คืนดีด้วยอย่าหวังเลย
แถมผัวเก่ายังเคยขู่ฆ่าคนในบ้านอะ
ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกแท้ตัวเองนะ
ขู่ฆ่าลูกตัวเองแบบนี้แล้วจะคืนดียังไง
วันเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะค่ำวันอาทิตย์ที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ผัวเก่าเธอซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านเช่านะจะมาขอคืนดีนี่แหละ ค่ะ
แต่ไม่ได้มาขอคืนดีด้วยท่าทีที่เป็นมิตรไง
โวยวายมาเลยโวยวายมาเธอก็ปิดประตูรั้วไว้
นี่เหรอปีนเข้าเลยเหรอปีนเลยประตูอย่างนี้เหรอ
นะกระชากซะแรงเลย เข้ามาในบ้านจนได้ครับมีปากเสียงกับเธออย่างรุนแรง โอ้โห
อดีตแม่ยายก็คือคุณสมหมายซึ่งเป็นคนเจ็บเนี่ยเห็นท่าไม่ดีเข้ามาห้ามยายายาอย่าทะเลาะกัน
แต่ชุติพลคนก่อเหตุด่ากลับว่าเก่งนักเหรอ เออแล้วก็ชักมีดแทงเข้าไปชายโครงด้านขวาของอดีตแม่ยาย เอา
บาดเจ็บไปครับคุณสุธานีซึ่งเป็นเมียเก่าของคนก่อเหตุก็เอาตัวเข้าไปยืนกันไว้นะ
กลัวว่าแม่ของเธอเนี่ยจะโดนแทงซ้ำเข้าไป แต่ผัวเก่าเธอยังไม่หนำใจครับ
ไม่พอใจหนักขึ้นมาอีก จากที่แทง แม่ยายไปแล้วนะ จะหันมาแทงเธอ กับลูกชายเธอด้วย เออ ค่ะ อ้าว
ลูกชายคนโตอายุสิบแปดปีเนี่ย ลูกชายทำยังไงก้มกราบเท้าเลยอะ พ่ออย่าทำหนู
หลังจากนั้นพ่อดูอารมณ์อ่อนลงครับก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเลยขี่หลบหนีไป
คุณสุธานียังบอกด้วยว่าก่อนที่ผัวเก่าเธอชุติพลเนี่ยนะจะมาก่อเหตุแค่หนึ่งชั่วโมง
อย่าตั้งคำถาม ตรูเคยเตือนแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจ เขาหมายถึงอดีตเมียเหรอ
พี่น้ำแข็งฮะ คุณสุธานีเขาก็บอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหมายถึงใคร หลังจากคนก่อเหตุครับ ค่ะ
หลบหนีไปสองชั่วโมงสุดท้ายก็ตำรวจตามตัวได้ทันฮะไปรวบตัวได้ขณะกำลังรอขึ้นรถ
หลบหนีจะไปที่กาฬสินธุ์นี่เรียบร้อยฮะโดนรวบไป ไอ้ตอนโดนรวบตัวเนี่ยนะนายชุติพลถามว่า
แม่ยายนี่เจ็บเยอะมากไหมเหมือนจะเป็นห่วงนะ แล้วตัวเขาเองพอสงบสติอารมณ์ได้ ค่ะ
ก็เขาบอกเขารู้สึกผิดที่ก่อเหตุไปก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากินเหล้าเข้าไปดื่มเหล้าไป
ก็เลยขาดสติตอนนั้นคิดแต่เพียงว่ายังไงต้องไปง้อขอคืนดีกับเมียเก่าให้ได้เลย
ไปฟังเขาหน่อยครับ เสียใจกับสิ่งที่ทำไหมคะพี่ มาก

แต่ทีนี้ครับคุณสุธานีเนี่ยอดีตภรรยาก็ยืนยันว่า
ค่ะ ยังไงเธอไม่ให้อภัยหรอก ส่วนอาการบาดเจ็บของคุณสมหมายตอนนี้

โล่งอกได้แต่ว่ายังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนางรองอยู่
เรื่องทางคดีเนี่ยเบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหาครับ
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็พกพาอาวุธมีดรวมไปถึงบุกรุกยามวิการ
ถูกนำตัวส่งดำเนินคดีต่อไปครับ